ผมเป็นคนที่เล่นคนเล่นต่อหน้า

จะเล่นผมก็ลองดูแล้วกันว่าของใครแข็งกว่า

แต่มึงมาเหยียบถิ่นกูแล้วมึงทำแบบนี้เนี่ย

โปรดติดตามตอนต่อไป

ที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย

หมาเกาไฮโลนี่มาจากจีนทั้งนั้น

เมื่อกระบวนการไปอยู่ที่จุดสุดท้าย

เป็นมงกุฎของมันเลยที่มันอยากจะทำ

ก็เพราะว่าไทยมันมีระบบราชการที่อ่อนแอ

และสิ่งพวกนี้มันสะท้อนให้เห็นถึง
ซากสลักหักพังของระบบตำรวจระบบราชการ
ต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นตัวสนับสนุนใคร
สนับสนุนนักการเมือง
ดังนั้นการที่คนไทยเนี่ยมองข้ามจุดนี้ไป
ก็จะเป็นข้อผิดพลาดอย่างร้ายแรง
คุณสังเกตไหมหลังๆเนี่ยผมไปคุยกับใคร

ผมไม่ยุ่งเลยเรื่องนี้ผมจัดการเลย

คุณรู้ไหมคนเนี่ยมันมองเห็นผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่า
แต่ทุกคนจะพยายามสร้างภาพที่ดี
ผู้ที่มีอำนาจมันก็ได้กลายเป็นสีเทาซะหมด

คนที่ยอมจ่ายเพื่อโต
ดังนั้นจีนเทาต่างเหล่านี้ที่เข้ามาประเทศไทยเนี่ย

ถึงตำรวจทหารหรือใครก็ช่าง

ดังนั้นคนไทยเราไม่ได้เอาจริง
ตายหมดและตายง่ายด้วย
มันเป็นอาชญากรรมที่สลับซับซ้อน
มันไม่ใช่วิ่งเข้ามาแล้วมาเตรียมมากระชากสร้อย

ดังนั้นถ้าให้ผมเอาเรื่องที่เป็นอาชญากรรมซับซ้อน
ไปอธิบายให้ชาวบ้านฟังเนี่ยเขาก็อาจจะไม่เข้าใจ
แต่แผ่นดินไทยเนี่ยในทุกๆจุดที่เป็นทำเลดี
จะถูกต่างชาติถือครองหมด

ต่อไปเนี่ยลูกหลานของคนไทยเนี่ย
จะมีโอกาสเติบโตภายในหนึ่งรุ่นสองรุ่นหรือสามรุ่นเลย
คุณอาจจะได้ไปกินเงินเดือนคุณอาจจะได้ไปขอเซ้ง
ทำได้แค่ไปเฝ้าบ้านไปดูแลบ้านเป็นคนรับใช้

เจ้าของที่ในแผ่นดินแม่ของคุณเอง
ดันกลายเป็นต่างชาติ
ซึ่งเรื่องนี้ให้ผ่านไปไม่ได้

เพราะว่ากูก็ไม่ได้เป็นสอสอกูก็ไม่ได้เป็นนักการเมือง

สิ่งที่ผมทำสิ่งที่ผมผลักดันเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นเพราะผมเห็นมันมากเกินไป
พอมันล้ำเส้นไปเนี่ยมันล้ำเส้นไปตรงไหนไปล้ำเส้นไปตรงยา
แล้วมันเห็นว่าการกระทำของมันเนี่ย
ไม่ได้เกรงกลัวเหิมเกริมและไม่ได้สนใจ
ตรงนี้เลยต้องสั่งสอนในฐานะเจ้าถิ่น

แต่มึงมาเหยียบถิ่นกูแล้วมึงทำแบบนี้เนี่ยก็เท่ากับหยามกัน
ดังนั้นกูใส่อะไรได้กูใส่หมด
มันแน่หรือเปล่าที่มึงว่ามึงมีเงินแล้วทำอะไรได้
กูอยากรู้ว่าไอ้สิ่งที่มึงพูดเนี่ยพิสูจน์ได้จริงๆไหม

คำตอบมันเป็นตรรกะง่ายๆเป็นเหตุและผล
ถ้าผมกลัวผมก็คงไม่ทำถ้าผมทำผมก็คงไม่กลัว
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์
ประสบการณ์ในเรื่องนี้สอนผมและทำให้ผมเนี่ยต้องอยู่ในสนามรบ
แบบเดียวกับรัสเซียกับยูเครนเนี่ยแม่งไม่จบง่ายๆอะ
ถึงแม้ผมอยากจะลงผมก็ลงไม่ได้แล้ว
เขาเลิกแล้วเขาเลิกห่วงผมแล้ว

เพราะว่าผมเป็นคนที่ทำตามใจตัวเองตั้งแต่เด็ก
เรื่องเกเลเรื่องผ่านนักเลงเรื่องผ่านสีเทา

คนอื่นมักจะบอกว่าโอ้ยมีรถผ่านหน้าบ้านมีคนตาม
ผมดูแล้วผมก็ไม่เห็นมีไม่ใช่ผมไม่ระวังนะ

ทำไมเพราะผมกะว่าถ้าอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
ขอผมเอาก่อน ปลอดภัยที่สุด
ผมเป็นคนที่เล่นคนเล่นต่อหน้า

มันเล่นลับหลังก็ช่วยไม่ได้
ผมผมผมจะเล่นผมก็ลองดูแล้วกันว่าของใครแข็งกว่า

ผมไม่มี ผมไม่มีอะไรมีแต่ใจ
คนเราอะ อย่าไปวัดอย่างอื่นเลยวัดใจกันเท่านั้นก็พอแล้ว
คุณเข้าใจไหมไอ้พวกกาดพวกนี้มันกาดวันละห้าร้อย

โถพวกนี้ในคุกเยอะแยะ

มันก็ไม่เอาชีวิตมันมันมีลูกมีเมีย
มันจะเอาชีวิตมันมาเสี่ยงให้คุณทำไม
แล้วกี่คนแล้วล่ะที่โดนยิงตายที่มีกาดอะ

ผมทำแค่อยากให้สังคมได้จำ
ผมรู้ว่าสังคมเนี่ยจำไม่นานหรอกนะ

แต่ถามว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ย
เพื่อทิ้งไว้ให้มันเป็นตำนานว่า
อย่างน้อยๆมันมีคนหนึ่งเนี่ยได้พูดได้ทำ
การต่อสู้คือรสชาติของชีวิต
ดังนั้นถ้า ตราบใดที่ผมยังมีชีวิตอยู่

ผมอาจจะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บก็ได้

ผมอาจจะต้องต่อสู้กับเรื่องอื่นเยอะแยะ
มันไม่ได้หมายความว่าผมต้องต่อสู้เพื่อส่วนรวม
เขาถึงบอกว่าวัยอายุหกสิบเนี่ยให้ดูปี
หมายความว่าดูปีที่จะตาย
ผมวัยหกสิบแล้วผมจะไปกลัวอะไร
เอาไหม ไม่ปีนี้ก็ปีหน้า

เพราะฉะนั้นสำหรับผมไม่ต้องไปห่วงหรอก
เขาอาจจะให้กำลังใจผมเล็กน้อย
สู้นะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเหมือนกับ
น้ำตาลชิ้นเล็กๆเกล็ดน้ำตาลเล็กๆน้อยๆ
ที่มาหล่อเลี้ยงหัวใจคนแก่อย่างผม

เพราะประเทศไทยมันก็ไม่ใช่ของผมคนเดียว
ดังนั้นวันนี้เราต้องพึ่งคนรุ่นใหม่
วันหนึ่งผมก็ผ่านไปสังขารก็ล่วงโรยไป
ก็จบสิ้นไปชีวิตมันก็เหมือนเส้นด้ายแล้วคุณ

แต่ท้ายสุดแล้วทุกคนล้วนหมด
วันหนึ่งผมก็ต้องลาโลงลาสังขาร

กลายเป็นคนแก่ที่นั่งอยู่บนโซฟา
แล้วระลึกถึงว่าอดีตเราทำอะไรมา
แล้วผมก็จะตายอยู่ในสวนหลังบ้าน
แค่นั้นเอง ไม่มีใครทำอะไรผมหรอก
แล้วผมก็จะตายอยู่ในส่วนหลังบ้าน